สำหรับสัปดาห์มหามงคลนี้นะคะหลายภาคส่วนจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
รวมทั้งจัดกิจกรรมการกุศลนะคะโดยเฉพาะที่โรงเรียนสอนตัดผมในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ได้นำคณะนักเรียนนะคะไปตัดผมให้กับนักเรียนภายในจังหวัดฟรีนะคะ
นอกจากนี้นะคะสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศลาวค่ะ
ได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ
นางนิสารัฐเทพิทักษ์ภริยาเอกอัครราชทูตไทยประจำเวียงจันทร์ประเทศลาว
เป็นประธานจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวียงจันทร์
พร้อมกล่าวเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงให้ความสำคัญต่อการพัฒนาสังคมและความเป็นอยู่ของประสบกรณิกร
จึงทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้ประสบกนิกร เปรียบเสมือนแม่ที่มี
ความรักความห่วงใยต่อลูกค่ะ ส่วนนายสมชาติลิมปพันธ์นายกเทศมนตรีเมืองสวรรคโลกพร้อมหน่วยงานราชการและประชาชนในอำเภอสวรรคโลก
จัดกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา ถวายเป็นพระราชกุศล
แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านและถวายพระพรชัยมงคล
ให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ขณะที่นายอาคมสุขพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและนายวันชัยสิริชนะ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ร่วมกันเปิดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและมีพิธีมหามงคลเจริญพระพุทธมนต์
ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติโดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชน
และนักศึกษากว่าพันคนเข้าร่วมในพิธีค่ะ
และที่จังหวัดสุราธานีนะคะช่างตัดผมกว่าสิบคนของโรงเรียนตัดผมแห่ง
หนึ่งในอำเภอเวียงสะออกมาตัดผมให้กับเด็กๆในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์ฟรีนะคะ
ซึ่งนายอภิชาติถวายเป็นครูสอนตัดผมบอกว่า
ปกติจะนำช่างฝึกหัดออกไปตัดตามชุมชนต่าง
แล้วก็โรงเรียนในถิ่นชนบทเป็นประจำทุกวันพุธ
แต่ว่าช่วงเดือนแห่งวันแม่แบบนี้นะคะ
ได้รวบรวมช่างที่จบหลักสูตรและประกอบอาชีพแล้ว
กลับมาร่วมกันทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่แม่ของแผ่นดินค่ะ